จังหวัดเลยนะคะผู้ชายอายุสามสิบหกปีค่ะ
เชือกแขวนคอตัวเองฆ่าตัวตายอยู่ในบ้านพักนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบค่ะ
ไปเจอกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งนะคะเขียนด้วยลายมือค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เขียนไม่ใช่จดหมายลาตาย
เป็นตัวเลขปริศนาเต็มกระดาษไปหมดเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังดูอยู่นะคะว่ากระดาษที่เขียนลงไปมันหมายถึงอะไรค่ะ
ตำรวจสพเชียงคานเข้าไปตรวจสอบศพผู้ชายอายุ สามสิบหก ปีนะคะ
ฆ่าตัวตายโดยใช้วิธีการเชือกแขวนคอค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านพักพื้นที่อำเภอเชียงคานนะคะ
สภาพศพสวมเสื้อเชิดสีขาวกางเกงยีนขาสั้น
สวมรองเท้าไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการต่อสู้
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ
แต่สิ่งที่แพทย์ประหลาดใจเมื่อตรวจและเปิดปากของผู้ตาย
ไปพบกระดาษภายในปากเขียนด้วยตัวเลขเขียนเป็นตัวเลข
ด้วยปากกาเนี่ยค่ะเต็มแผ่นไปหมดเลย
เบื้องต้นทราบว่าผู้ตายมีอาการป่วยทางจิต
อาศัยอยู่บ้านเพียงลำพัง
หลังเกิดเหตุค่ะญาตินำศพผู้ตายไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านก่อนนะคะ
ไปพูดคุยกับแม่ของผู้ตายชื่อว่านางวิลัยรัฐรัตนสุนทร
แม่บอกว่าลูกชายคนนี้อาศัยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
ส่วนตัวจะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
เห็นหน้าลูกครั้งสุดท้ายพระฤหัสที่ผ่านมานี่เองนะคะ
พระฤหัสที่สามตุลาคม
พอวันศุกร์ก็ไปหาลูกชายที่บ้าน
แต่เห็นปิดประตูปิดหน้าต่างเงียบ
เรียกก็ไม่ยอมตอบไม่ได้เอกใจอะไร
วันแรกไปหาลูกไม่ตอบคงจะไม่อยู่บ้าน
ไปอีกค่ะเช้าเมื่อวานนี้เหมือนเดิมเลย
ปิดประตูปิดหน้าต่างเรียกไม่ยอมตอบใจคอไม่ดี
ไปหาลูกชายอีกรอบคือเมื่อวานเนี่ยไปหาหลายรอบ
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตอบ ใจไม่ดีหนักเลยนะคะ

งัดหน้าต่างงัดประตูเข้าไปหน่อย
พองัดเข้าไปแล้วพบว่าลูกชายแขวนคอตัวเองเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ส่วนกระดาษที่อยู่ในปากของลูกชาย

เพื่อไม่ให้ลิ้นจุกปากมากกว่าค่ะ

ที่เขาโอนไว้น่ะเป็นกระดาษธรรมดา
แต่เขากลัวว่ามันเขาทำอะไร
ก็ปิดไว้นี่นะ แกก็คิดดีแล้วแหละ ตัวที่ว่าเห็นให้เรียกเนาะเบิ่งคิดเบิ่งยัง

Baอันที่เรามันก็อีลิน
มีตาอยู่ที่นะ

แต่มันมีการเขียนตัวเลขเอาไว้เยอะแยะมากมาย
คล้ายกับโพยบางสิ่งบางอย่างที่เขาซื้อกันแหละ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องยังไงกับผู้ตายอะเนอะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังสอบสวนอยู่นะคะตัวคุณแม่เองไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตนะคะ
ว่าเป็นเพราะความเครียดจากเรื่องสุขภาพปัญหาส่วนตัว
แล้วลูกเนี่ยก็ไม่กล้าปรึกษาใครนะคะก็เลยก่อเหตุฆ่าตัวตายขึ้นมาค่ะครับ